เขาไปเจอไข่งูอยู่ที่ฐานชักโครก
แน่นอนว่าตัวงูมันต้องมี

เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเจองูสามสี่ตัว

มาวางไข่นี่เองดูคลิปค่ะ
นั่นคือไข่งูนะคะเห็นไหม

งูเนี่ยมันโผล่มาจากชักโครก
เอาจริงนะนี่ห้องซ่วมห้องน้ำเนี่ย

คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเรากังวลเนี่ย
ก็คือชั้นหนึ่งใช่ไหมคะใช่

จะเข้าอะไรอย่างนี้ค่ะ

โถส้วมที่ท่านเห็นมันอยู่ชั้นสองของบ้าน

ท่อระบายน้ำหรือท่อน้ำ
พอเจอชัยภูมิที่ดีก็เลยวางไข่

นี่ค่ะแล้วจะบอกว่าเจ้าของคลิปบอกว่า
มาโผล่ในชักโครกเนี่ย สามถึงสี่ ตัวแล้วนะคะ

เนี่ยมันวางไข่อยู่ที่ฐานชะโครก
แบบนี้กองใหญ่แบบนี้นับสิคะกี่ฟอง

ก่อนจะไปนับมีคนมาคอมเมนต์บอกว่า
มีวิธีแนะนะแก้ปัญหาไอ้งูมาโผล่ที่ชักโครกเนี่ย
ก็คือไข่งูทั้งหมดเนี่ยนับได้เท่าไหร่

แล้วจะทำไงเอาไปเป็นเลขเด็ด

ผิดทั้งคู่เลยไปวิ่งรอบสนามเดี๋ยวนี้

บ้านเลขที่ เก้าเก้าเก้าทับสี่สี่ นะคะ

มันคืองูอะไรอะงูสายแบ๊วค่ะ งูสายแบ๊วค่ะ งูสิงตาโต ฮะ เป็นยังไงอะ อ๋อเหรอ ไอ้ที่มันไม่ไม่กัดใช่ไหมแต่มันจะดูซ่า
หน่อยนะ ใช่งูสิงตาโตแบบนี้เห็นไหมตาโตไหมตาโตไหม

งูสิงตาโตตามจะกลมแบบนี้แบ๊วไหมพี่ ไม่ไม่กัด
งั้นพี่ต้นก็ไม่กลัวใช่ป่ะ กลัวมากเลยแหละครับ แต่เขี้ยวมันจะคมมากเลยนะคะพี่ ใช่ฮะอ๋อนี่เหรอไอ้ตัวนี้
เหรอที่ไปวางไข่ ใช่แล้วชั้นสองของบ้านอะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อย่าชะล่าใจนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ที่สูงก็ตาม
ใช่ วันนี้ยี่สิบคริสต์มาสยี่สิบห้าคริสต์มาสอีฟยี่สิบสี่ใช่ไหม